นี่ เครือข่ายชุมชนม้งสามจังหวัดจากเพชรบูรณ์พิษณุโลกแล้วก็จังหวัดเลยค่ะ
ร่วมการจัดงานประเพณีปีใหม่ของชาวไทยภูเขาเผ่าม้งประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด
ที่บ้านใหม่ร่องกล้าตำบลเนินเพิ่มอำเภอนครไทยนะคะ
เขาจัดกันตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะคุณ สิบเอ็ด ธันวาคม แล้วก็จะจัดถึงวันพรุ่งนี้ สิบสาม ธันวาคมเลย
ก็มีนายเอกพงศ์กูลเจริญนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเนินเพิ่ม
เป็นประธานในพิธี ซึ่งจุดเด่นของงานนะคะ
ก็จะมีการสู่ขวัญแล้วก็เลี้ยงผีบรรพบุรุษรวมถึงมีกิจกรรมการละเล่นพื้นบ้าน
โยนลูกช่วงตามประเพณีการแข่งขันกีฬาพื้นบ้าน
ซึ่งอย่างที่คุณผู้ชมเห็นนั่นแหละ นี่คือโยนลูกช่วงใช่ไหม
คึกคักสนุกสนานร่าเริงกันเต็มที่ไม่หวั่นแดดกันเลยทีเดียว
เขาจัดตรงกับประมาณช่วงวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือน
สิบสอง ก็ถือว่าเป็นปีใหม่ของเขา
แล้วก็จะมีวัฒนธรรมประเพณีที่งดงามแบบนี้แหละนะครับ